น้องเนี่ยอายุสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นมสองนะฮะอยู่ที่จังหวัดบุรีลำนะครับ
น้องถูกตรวจพบว่าตั้งท้องได้สองเดือนนะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาถามไปถามมาเนี่ยเด็กไม่ยอมบอก
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกแค่ว่าองค์เทพธรรมองค์เทพ
เป็นคนทำสืบไปสืบมาเนี่ยถึงพบว่าองค์เทพเนี่ย
คือพ่อเลี้ยงของเด็ก แต่แม่ของเด็กก็ไม่ยอมแจ้งความ
คือบ้านนี้ เหมือนกับเขานับถือเรื่องขององค์เทพมาก
นะฮะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำนะครับ
เด็กหญิงชั้นมสองนะอายุสิบสี่ปีตั้งท้องสองเดือน

ท้องสองเดือน เจ้าหน้าที่ก็ต้องถามแล้วล่ะครับว่าเออแล้วตกลงมันยังไงกันล่ะมันตั้งท้องได้ยังไงใครเป็นพ่อของเด็ก เด็กบอกว่าที่ตั้งท้องเนี่ยเพราะองค์เทพเป็นคนทำ คำตอบของเด็กทำให้ทุกคนแบบประหลาดใจมาก
องค์เทพไหนองค์เทพคือใครนะไล่ไปไล่มาซักไปซักมา ถึงมารู้ว่าองค์เทพที่เด็กหมายถึงเนี่ยคือพ่อเลี้ยงของเด็กครับ
รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำลูกเขา อ๋อแต่เด็กบอกว่า ใช่พ่อเป็นคนทำ
แต่พ่อไม่รู้ว่าตัวเองทำเพราะว่าเขาเป็นร่างทรงไง
เขาว่าเทพเข้าเขาอย่างเงี้ย คือว่าเทพจะทำโดยไม่รู้ตัว
จ้าเขาบอกงั้น แต่เขาไม่ได้รับสารภาพ
เขาก็ไม่ยอมรับนะแม่เขาก็ยังไม่ยอมรับเลยว่า
ผัวเขาทำ นี่ฮะพ่อเป็นร่างทรงองค์เทพ
องค์เทพอะทำพ่อไม่ได้ทำค่ะอ่าแต่ว่าลูกเนี่ย
ลูกเลี้ยงนะค่ะตั้งท้องสองเดือนแล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ได้คุยกับพี่สาวของเด็กนะครับพี่สาวอายุยี่สิบสองนะ
ก็เลยรู้ไปอีกว่าไม่ใช่แค่เด็กที่ตั้งท้องสองเดือนเท่านั้นที่ถูกกระทำนะครับ
พี่สาวที่อายุยี่สิบสองก็ถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศเหมือนกัน
ตั้งแต่ตอนอยู่มห้าโดยพ่อเลี้ยงคนนี้จะมาหาพี่น้องผู้หญิงสองคนนี้
แบบวันเว้นวันสลับกันไป หาพี่หาน้องวันเว้นวันแบบนี้นะครับ
ถ้าใครเอาเรื่องไปพูด จะมีปัญหาในบ้านเกิดขึ้นทันที
ก็เลยไม่มีใครไปบอกใครนะแล้วปกติในบ้านเนี่ย
เวลาใครเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเขาจะไม่ไปหาหมออืม
เพราะว่าพ่อเลี้ยงเขาบอกว่าเขามีองค์เทพเป็นร่างทรงเดี๋ยวเขารักษาให้เองอืม
แล้วก็รักษาแบบเนี้ยค่ะรักษาจนลูกเลี้ยงที่อายุสิบสี่เนี่ย
ตั้งท้องสองเดือน จากคำบอกเล่าของพี่สาวของเด็กนะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตกใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น ค่ะ
ไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นทีนี้ถ้ามาไล่ย้อนดูครอบครัวนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับครอบครัวนี้เขานับถือองค์เทพ
อยู่ด้วยกันเจ็ดคนนะฮะก็มีสามีกับภรรยา
ฝ่ายภรรยาเนี่ยเขามีลูกติดมาสามคนมีลูกชายคนโตนะ
มีลูกสาวที่อายุยี่สิบสองปีแล้วก็มีลูกสาวอีกคนนึงอายุสิบสี่ปี
ที่กำลังตั้งคันอันนี้คือลูกติดฝ่ายภรรยา
ลูกสาวคนกลางกับลูกสาวคนเล็กถูกพ่อเลี้ยงที่มีองค์เทพเนี่ยกระทำทั้งคู่
ส่วนสองสามีภรรยานี้นะครับเขาก็มีลูกด้วยกันเองอีกสองคน
ก็เลยรวมกันเป็นเจ็ดคนนะครอบครัวนี้ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
มีอาชีพค้าขายตอนเช้าก็ตื่นไปขายของ
ตอนเย็นกลับมาจากขายของปิดบ้านเงียบ
ชาวบ้านเนี่ยรู้กันดีว่าครอบครัวนี้เขานับถือองค์เทพ
แต่ก็ไม่รู้ว่าองค์เทพอะไร แล้วเขามักจะพาไปทำพิธีกรรมกันหลายจังหวัดนะ
แต่ไปที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่มีใครรู้
เพราะว่าครอบครัวนี้เขาก็ไปกันเองเชื่อกันเองทำพิธีกรรมกันเอง
เวลาลูกไม่สบายฝ่ายคนที่เป็นพ่อเขาก็รักษาของเขาเอง ค่ะ
แต่ตำรวจสพนหงบอกว่าทราบเรื่องแล้วครับ
เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าอันนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจอะ
ว่าเด็กเนี่ยอายุสิบสี่แล้วท้องอะนะตอนนี้แม่ของเด็กยังไม่ได้แจ้งนะฮะ
แต่เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจเนี่ยรู้เรื่องแล้วเบื้องต้นที่ไปสืบสวนมานะฮะ
สพนหงบอกว่าก็ตามนั้นเลย ทุกคนในครอบครัวนี้
เขาก็เชื่อกันหมดว่าพ่อเลี้ยงไม่ได้ทำแต่องค์เทพเป็นคนทำ
ตอนที่ทำกับลูกสาวที่เป็นลูกติดกับลูกสาวคนเล็กของภรรยาเนี่ยนะ
คือองค์เทพทำทั้งนั้นเป็นการรักษาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย
ไม่ได้กระทำชำเลาอนาจารย์ข่มขืนอะไร แต่ว่าตอนเนี้ย
เจ้าหน้าที่เขาก็กันเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่ตั้งท้องสองเดือนออกมาแล้ว
ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้านนี้เขาดูแลไม่ให้กลับไปที่บ้านแล้ว
ที่เหลือก็เดี๋ยวไปไล่ตรวจสอบต่อนะคะ